ธานีเขาบอกว่าโอ้โหแรงหนักมาก
ชาวบ้านในย่านนั้นนะครับก็เลยต้องรวมตัวกันสร้างสิ่งนี้
เพื่อเรียกฟ้าเรียกฝนครับ
โอ้โหเห็นแล้วรู้เลย

ตรทำมาจากต้นมะพร้าว
ตั้งตรงานอยู่หน้าหมู่บ้าน

ได้ผ่านการทำพิธีมาแล้ว มีพวงมาลัยด้วยนะคล้องเอาไว้
เป็นที่สะดุดตาจริงสะดุดตาไหมคุณชิสา โอ้โหเห็นชัดเลยค่ะ
สีแดงสดใสเลยค่ะ นายสราวุธแรงเขตการผู้ใหญ่บ้าน
หมู่บ้านหินโจรเล่าว่าชาวบ้านที่นี่เขามีความเชื่อและ
ส่วนใหญ่คนที่นี่เป็นคนเชื้อสายเป็นชาวมอนเป็นคนไทยเชื้อสายมอนนั่นแหละ
แล้วก็มีความเชื่อในการทำประหลัดขิกเพื่อขอฝน
ตั้งแต่รุ่นคุณพ่อคุณแม่คุณปู่คุณย่าคุณตาคุณยายเป็นความเชื่อตั้งแต่โบราณแล้ว
ก็เลยนำมาตั้งไว้กลางแจ้งแบบนี้เพื่อให้เทวดาเนี่ยนะฮะที่อยู่บนฟ้าได้รับรู้ถึงความแห้งแล้งบนโลกมนุษย์
บางพื้นที่เขาไม่มีฝนจริงอันนี้น่าเห็นใจนะครับแล้วเขาบอกว่าช่วงนี้ในพื้นที่ย่านเนี่ย
นาข้าวแล้วก็พืชไร่ต่างได้รับความเสียหายเพราะว่าขาดน้ำจริง
แล้วพอเอาประหลัดขิกมาวางไว้แบบนี้ผู้สื่อข่าวก็ถามสิเอาถามจริงเถอะ
ฝนตกไหมชาวบ้านเขาบอกว่าผ่านไปประมาณสักสิบวันฝนตกลงมาอย่างต่อเนื่อง
ทำให้น้ำในคลองในสระเนี่ยเพิ่มมากขึ้น
ก็ส่งผลให้ไร่นานมีความชุ่มชื้นเขียวกระจี

ไม่ได้สามารถจะฟันทงได้หรอกนะว่า
ฟ้าฝนมันจะตกต้องตามฤดูกาล
ทำแล้วสบายใจก็ไม่ว่าอะไรกัน
ถูกต้องแต่ละที่เขาก็มีความเชื่อที่มันแตกต่างกันออกไปในการขอฝนนะ
ไม่ว่าจะเป็นการปั้นหุ่นบ้างล่ะหรือว่าการวางประหลัดขิกไว้หน้าหมู่บ้านอะไรแบบนี้นี่แหละ
แต่ว่าบางพื้นที่เนี่ยแรงบางพื้นที่ตอนนี้ไร่นาก็เสียหายเหมือนกัน
เพราะว่าน้ำท่วมนะคะก็เห็นอกเห็นใจเหมือนกันนะ